ช่วงนี้มาดูข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ป่าไม้

เมื่อวานนี้ลงพื้นที่ในจังหวัดอุตรดิษฐ์ค่ะ

ต้นนี้อายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปี

แล้วก็เตรียมประกาศให้เป็นรุกค่ะ

เด็กจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาห้าวัดตลิ่งต่ำ
ได้ร่วมให้การต้อนรับรัฐมนตรีด้วยนะคะ

โรงเรียนไทยรัฐวิทยาห้าวัดตลิ่งต่ำ

นายวีระโรธพุทธนรัฐรัฐมนตรีว่าการ

ที่เดินทางมากราบสการะพระแท่นศิลาอาจ
และตรวจเยี่ยมพร้อมรดน้ำต้นมะปรางป่า

ตามโครงการลุกขมรดกของแผ่นดิน

และสิ่งแวดล้อมดำเนินโครงการนี้
ด้วยการคัดเลือกต้นไม้ทรงคุณค่า
โดยพิจารณาจากอายุขนาดและประวัติ
ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
ได้ประกาศรับรองไปแล้ว หกสิบห้า ต้น
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีของจังหวัดอุตรดิตถ์

และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้
จะประกาศรับรองอีก หกสิบสาม ต้น

เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา

ซึ่งก็รวมต้นมะปางป่าอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี

ประกาศรับรองแล้วภาครัฐจะจัด

และอนุรักษ์ต้นปลางมะปรางป่านะครับต่อไป

และพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วยครับ ค่ะ